คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของร่างทรงกันนิดนึง
มิ้วไม่ได้เล่าข่าวร่างทรงนานแล้วเนอะ
เพราะว่าพี่อุ๋ยก็เล่ากันดึกหน่อยเนาะ

มาแต่หัวค่ำค่ะ ร่างทรงแม่โจ๊กแต่ใช้เทคโนโลยีด้วยนะ อุ้ยตายแล้ว
วีดีโอคอลไปหาลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ

เดี๋ยวลองฟังดูว่าเราจะฟังเข้าใจไหม อ๋อ บาเช่ มองตา มองแม่แบคทีเรียไล่พลังออกมาไล่พลังลบออกมานะ
ฟังภาษาเทพออกอะ มองตาแม่ อันนี้ภาษาเทพเหรอ พี่ฟังไม่ออกนะ มิ้วฟังออกเหรอ นี่ไงมองตาแม่ สงสัยจะ
เรียนรู้ภาษาเทพไปแล้วแล้วมั้งเนี่ย อะไรเนี่ยไล่พลังลบออกมาเลยเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมคะก็มันก็มีภาษาไทยปนไปด้วยนั่นแหละนะ ร่างทรงแม่โจ๊ก ข้างบนนะข้างบนจอนะแม่โจ๊กอยู่ข้างบน ร่างทรงอยู่ข้างบนด้านล่างเป็นลูกศิษย์ค่ะวิดีโอคอลร่ายมนต์กันข้ามประเทศเลยค่ะ
คือในคลิปเหมือนกับว่าเป็นการเป็นการทำพิธี
ครอบหน้าพระแม่มหาอุมาเทวี
วิธีในคลิปก็คือจะต้องพูดภาษาเทพท่องมนต์คาถา

และครอบหน้ากากพระแม่กาลี
ร่างทรงแม่โจ๊กคือใคร
เธอคือร่างทรงกายสังขารของพระแม่ศรีมหาอุมาเทวี
คลิปนี้เพจแม่ทัพลิงจุ๊กรูเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ

เอาสิเอ้าโจ๊กหลอกคนป่วยอีกแล้ว
เราเลยส่งทีมข่าวไปตรวจสอบให้หน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องของการหลอกลวงเก็บเงินเก็บอะไรแบบนี้มันเป็นความผิดเนาะ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันก็ไม่รู้จะทำยังไงได้บ้าง

เทวาลัยพระแม่ศรีมหาอุมาเทวีชนบุรี

เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นที่ตำบลอ่างศิลา อำเภอเมืองจังหวัด ชลบุรี เอา พี่เอา เอา
เนี่ยด้านหน้า ด้านในรูปปั้นเทพต่างๆเยอะมากเลยค่ะ
ทีมข่าวของเราเจอร่างทรงแม่โจ๊กด้วยค่ะ

วิดีโอคอลคุยกับลูกศิษย์
ถามถึงสุขภาพร่างกาย

เนี่ยเขาบอกว่าพอทำตามที่แม่โจ๊กบอกอาการดีขึ้นกันทั้งนั้นเลย
พอเสร็จพิธีร่างทรงแม่โจ๊กนี่คุยกับทีมข่าว
บอกว่าอ๋อคลิปที่เพจแม่ทัพลิงเอาไปโพสต์
มันเป็นพิธีการครอบหน้าพระแม่กาลีออนไลน์
เพื่อล้างสิ่งไม่ดีขับไล่สิ่งอัปมงคล

พิธีกรรมก็เลยต้องผ่านวีดีโอคอร์
ผลตอบรับดีมากเลยลูกศิษย์พอใจมาก
ร่างทรงแม่โจ๊กบอกผ่านทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
พิธีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล

ร่างทรงอยากจะช่วยคนที่อยู่ในต่างประเทศ

แล้วก็ใช้เทคโนโลยีสื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์
ลองฟังเสียงร่างทรงแม่โจ๊กดูนิดนึงดีไหมคะ
ครอบหน้าพระแม่กาลีออนไลน์ก็คือเหมือนกับว่า
ช่วยล้าง ช่วยขับไล่
สิ่งอัปมงคลให้เขาที่ไม่สามารถเดินทางมาได้
อย่างเช่นที่เป็นข่าวเนี่ยที่ออกสื่อไปเนี่ย
ก็คือเป็น ลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศ
และเขารู้สึกมีพลังลบอะพลังลบเข้ามาในตัว
แล้วผลตอบรับของทางลูกศิษย์บอกมาว่าดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นค่ะ ก็คืออาการตรงนั้นหาย
แล้วก็โล่งเบาแล้วก็อาการที่เขาเหมือนกับ
มีพลังลบแล้วก็มีอาการเหมือนจะอ้วกจะอาเจียนแล้วก็
เหมือนกับคนไม่สบายอะ มันก็หายได้

ถ้าไม่เจอกับตัวเองก็ยากที่จะเข้าใจ
ทุกอย่างต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเอง
ก็อย่างที่บอกนะคะทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ